ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีเธอบอกว่า
ระทมใจตั้งแต่ปี หกสิบ จนถึงปี หกสาม ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เธอเล่าให้ฟังว่าตอนปีหกศูนย์เนี่ยชายชะกันสี่คนเข้าไปในบ้านของเธอ
ลักษณะข่มขู่คือไปยัดยาค่ะยัดยาเสร็จปุ๊บเรียกเงิน
กับการที่จะไม่ถูกดำเนินคดีเธอจ่ายค่ะเธอยอมจ่าย
ตอนนั้นเนี่ยนะผู้ชายกลุ่มนี้เรียกเงินหลักแสนแต่มีเงินแค่หลักหมื่นไปจ่ายให้กลุ่มนี้
บอกว่ามันเป็นความทุกข์ใจเพราะลักษณะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ตั้งแต่ หกสิบ ทำเรื่อยมาจนกระทั่งปี หกสาม ล่าสุดก็โดนอีกแล้ว
มีนาคมที่ผ่านมาตัดสินใจเลยค่ะไปร้องกับตำรวจกองปราบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปร้องที่ปปชแล้วก็ดีหลายหน่วยงานแล้วค่ะ
ก็เรื่องไม่คืบสุดท้ายเมื่อวานนี้ตัดสินใจไปพร้อมญาติเลยค่ะ
ไปร้องกับตำรวจกองปราบนะคะผู้หญิงคนนี้ที่เธอบอกว่าเดือดเนื้อร้อนใจ
ก็คือนางสาวสิรินทิพย์ปีงอนนวัฒน์อายุสามสิบแปดปีนะคะเมื่อวานนี้ตัดสินใจ
ไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบปรามค่ะหลังจากที่เธอบอกว่าเธอถูกกลุ่มชายชะกัน
อ้างตัวเป็นตำรวจชุดสืบสวนสอนอวัดพระยาไกลเอาละ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องร้อนถึงตำรวจอีกแล้วนะคะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมใจเย็นเย็น
ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ากลุ่มชายชะกันที่เธออ้างว่าไปรีดไถเงินเธอเนี่ย
หนึ่งเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าสองถ้าเป็นตำรวจจริงอยู่สอนอไหนกันแน่
สาม เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอนำคลิปวิดีโอขณะที่มีการต่อรอง
คุณสิรินทิพย์บอกว่าเล่าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีกลุ่มชายชะกันสี่คนอ้างตัวเป็นตำรวจชุดสืบสวนสนวัดพระยาไกร
บุกเข้ามาภายในบ้านพักแล้วถามตัวถามหาตัวนายเอสนายเอสเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเธอนะคะ
พร้อมกับบอกว่านายเอสเป็นพ่อค้าเอเจนค้ายาเสพติด
จากนั้นทำการตรวจค้นภายในบ้านของเธอแล้วตอนที่ชายชะกันสี่คนเข้ามาตรวจค้น มาตรวจค้น
โดยที่ไม่มีการแสดงหมายค้นนะคะจากนั้นไม่นานค่ะกลุ่มชายชะกันสี่คนก็บอกว่าพบ
พบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในบ้านของเธอเธอก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ยาเนี่ยเป็นของใครเข้ามาอยู่ที่บ้านได้ยังไง
แต่ทางผู้ชายสี่คนที่อ้างตัวเป็นตำรวจไม่ฟังค่ะไม่เชื่อค่ะ
สุดท้ายจับลูกชายของเธอนะคะใส่กุญแจมือและลักษณะพูดของครูบอกว่า
นี่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะหากไม่อยากถูกดำเนินคดี
ให้นำเงินจำนวนสี่แสนบาท มาแลกกันกับชีวิตลูกชายของเธอนะคะ
ทีนี้ด้วยความกลัวเธอก็พยายามไปหยิบยืมหาเงินจากคนรอบข้าง
มาให้ชายชะกันกลุ่มนี้เงินก้อนแรกที่จ่ายให้ไปก็คือ หกหมื่นห้าพัน บาท
กลุ่มชายเหล่านี้ที่สุดแล้วก็เลยยอมปล่อยตัวลูกชายของเธอออกมานะคะ
ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบแต่ไม่จบค่ะเพราะว่าหลังจากนั้น
กลุ่มชายชะกันกลุ่มเดิมนี่แหละค่ะยังคงเดินหน้าข่มขู่รีดไถเงินเธอ
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันคือได้ใจไงเห็นว่าขู่ครั้งแรกได้
ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เอาอีกค่ะ เรื่อยมาจากปี หกสิบ จนกระทั่งปี หกสิบสามอะค่ะ
หลังเกิดเรื่องเธอเคยนำเรื่องนี้อย่างที่บอกไปอะค่ะ
หรือว่าปปชแล้วไปร้องกับหน่วยงานหลากหลายหน่วยงานก็แล้วค่ะ
แต่ว่าเรื่องเงียบก็เลยตัดสินใจมายื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบค่ะ โดนยัดยาค่ะ โดยที่โดนยัดยาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เม็ด สี่ตำรวจที่เนี่ย ตำรวจสี่คนนี้ค่ะ แล้วก็เรียกเงินสี่แสน แต่ว่า

ผู้กำกับสนวัดพระยาไกรด้วยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านหรือเปล่า

ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ

ตำรวจกองปราบบอกว่าเดี๋ยวจะรับเรื่องไว้
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะ